เมื่อคืนนี้ค่ะในช่วงในช่วงวันที่ผ่านมา
ก็มีประเด็นที่เป็นกระแสขึ้นมา
บอกว่าวันที่ทางเพื่อไทยก้าวไปที่ก้าวไกลที่บอกว่าจะไปขอขมาวันนั้นเนี่ยนะก็มีการพูดกันว่าไปเพื่
ที่จะไปบอกนะคะว่าจะมีพรรคสองลุงเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะนะคุณภูมิธรรมก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้บอกอันนั้นมันเป็นการ
ของนักวิเคราะห์ทิพย์นะคะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ไปด้วยเหตุผลนั้นเลย
คุณภูมิธรรมวันนี้พูดถึงเรื่องการเดินข้ามตึกในวันนั้นเนี่ย
ที่ไปคุยกับแก่นำของก้าวไกล
บอกไม่ใช่เรื่องจริงเลยที่บอกว่าจะต้องไปแจ้งก้าวไกล
ว่าเพื่อไทยจำเป็นต้องมีพักสองลุง
แล้วเล่าให้ฟังเบื้องหลังบอกว่าคุณแพทองทานเป็นคนเริ่มพูดคุย
ต่างฝ่ายต่างเล่าเรื่องให้กันฟังว่าเราไปทำอะไรบ้าง
การไปพบเราต้องการอะไรไม่ใช่การละครอย่างที่หลายคนวิจารณ์
แล้วคุณภูมิธรรมก็บอกว่าคุณอุ้งอิ๊งบอกว่า
ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ถูกกันต่างคนต่างทำหน้าที่
มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ส่วนด้อมและนางแบกจะขัดแย้งกัน
ก็เป็นเรื่องธรรมดาขอสองพักมีความเชื่อมั่นกันก็พอ
องเนี่ย ก็ได้ กล่าวคำขอโทษนายพิธา และพรรคก้าวไกลไปแล้วค่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราอยากให้ ถ้าอยากให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการ เพราะนั้นเราไม่ได้ตั้งใจจะเอาคุณแพทองธารไปนะครับ
คุณแพทองธารไปเพราะว่าได้รับการเสนอขอให้ไปนะครับอันนี้ขอให้เข้าใจว่ามันนี่ไม่ใช่การตั้งฉากเล่นละคร การไปถึงเนี่ยคุณแพทองธารเป็นคนเปิดการพูดคุยนะครับจริงๆผมไม่
จะพูดนะครับเพราะเดิมเราตกลงกันว่าเราเราจะไม่แถลงเพราะนั้นออกมาครั้งแรกเราถึงไม่ได้แถลง
ตกลงกันว่าเราจะบอกว่าเราต่างฝ่ายต่างมาเล่าให้กันฟัง
แล้วก็เป็นมีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่นะครับ
แต่ว่าในวันนี้เพราะมันมีข่าวออกมาแบบนี้
ผมก็คิดว่าจำเป็นต้องชี้แจง
ก็คือว่าคุณแพทองทานเป็นคนเริ่มต้นว่า
เราไม่ได้มีอะไรที่ไม่ถูกกัน
เราเป็นพรรคการเมืองที่ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่
เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะบอกว่า
แล้วถ้าพักสองลุงโหวตให้แคนดิเดตนายกของเพื่อไทย
จะมาร่วมรัฐบาลเพื่อเพิ่มเสถียรภาพของรัฐบาลหรือไม่
ประเด็นนี้หลายคนก็รอฟังอยู่
คุณภูมิธรรมบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ยกมือให้พักเพื่อไทย
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องได้เป็นรัฐบาลร่วมกันทั้งหมด
ส่วนตัวเลขพักร่วมรัฐบาลที่มีเสถียรภาพอยู่ที่จำนวนเท่าไหร่
ก็เป็นเรื่องพูดยากเพราะว่าเสถียรภาพแต่ละคนไม่เท่ากัน
แต่ดีลก็คือเลือกนายกรัฐมนตรีให้พักเพื่อไทย
ใครเลือกก็อยู่ในเงื่อนไขใครไม่เลือกก็ไม่อยู่ในสมการ
ตอนนึงเนี่ยนะคะคุณภูมิธรรมก็ยอมรับบอกว่า
พักเพื่อไทยตัดสินใจครั้งนี้ใช้ต้นทุนสูง
ทุกคนไม่มีใครไม่กลืนเลือดผมก็กลืนเลือดมาก
แต่ให้รอเก้าเดือนไปจับคั่วเดิมมันเป็นไปไม่ได้
ประเทศต้องเดินหน้าถ้ารู้สึกว่าที่ผมทำตระบัดสัตว์ก็มีส่วนจริง
แต่หนทางอะไรที่ทำได้ก่อนเราก็ทำ
อันนี้ก็เป็นช่วงที่คุณภูมิธรรมไปให้สัมภาษณ์ในรายการ สื่อรายการหนึ่งเนี่ยนะคะ
ซึ่ง ขณะที่ในไผ่ลิกสสพลังประชารัฐที่ประกาศว่า
สสพลังประชารัฐจะโหวตให้นายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยแบบยกพรรค
ก็บอกว่าต้องขอบคุณไมตรีของพลังประชารัฐที่มอบให้
แล้วก็ย้ำว่าเพื่อไทยยินดีต้อนรับเสียงสนับสนุนจากทุกฝ่ายทุกกลุ่ม
ทั้งพักประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติ
เพราะนี่เป็นรัฐบาลพิเศษและไม่มีเรื่องแบ่งกระทรวงกัน
มีแต่นักวิเคราะห์ทิพย์คุณภูมิธรรมใช้คำนี้นะคะ
มีแต่นักวิเคราะห์ทิพย์ทั้งหลายไปจัดกระทรวง
ทำแบบนี้ไม่มีงูเห่าไม่ได้เอากล้วยไปซื้อ
ถ้าเห็นด้วยกับเพื่อไทยก็มาโหวตให้เราเป็นรัฐบาลค่ะ ก็เพิ่งได้ยินเมื่อวานแล้วก็ยังไม่ได้ตกลงกันว่าจะมาร่วมรัฐบาลกันยังไงหรืออะไรไม่ได้ไม่ได้มีก็ต้องเรียนว่าตอนนี้ก็คือขอบคุณในเจตนารมณ์แล้วก็มิตรไมตรีที่พรรค ไม่รู้เป็นพรรค
พลังประชารัฐหรือเป็นกลุ่มก็ไม่รู้นะเห็นเมื่อวานพูดก็ก็ยินดีครับจะเป็นพรรคเป็นกลุ่มเราก็ยินดีสนับสนุนอยู่แล้วว่าเลือกเราแล้วว่าเราก็จะเป็นแกนนำที่ทำให้สิ่งต่างๆที่เราอยากปรารถนามันเกิดขึ้น
พรรครวมไทยสร้างชาติถ้าเห็นด้วยว่าเราเป็นแกนนำ
จะช่วยแก้ปัญหาได้ก็ก็แสดงเจตนารมณ์ช่วยสนับสนุนเรานะครับ
ตอนนี้เราไม่ทราบนะใครจะสนับสนุนบ้าง
ได้หมดเลยนะครับพรรคประชาธิปัตย์พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคเป็นธรรมสนับสนุนได้หมดเลยครับไม่ได้ผิดอะไร